คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับหนุ่มหล่อเสน่ห์เกินต้านคนนี้นะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะมีแฟนมิติ้งที่ประเทศฟิลิปปินส์ไปเลยค่ะ

อย่าว่าแฟนคลับตื่นเต้นเลยผมตื่นเต้นมากนะคะ

บอกด้วยนะคะแฟนที่กรุงมณิลาเนี่ย
คือน่ารักมากแล้วโชคดีสุดนะคะเพราะสิ่งที่เตรียมไปเซอร์ไพรส์หนุ่มต่อ
เขาไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะ อะไรอะ ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
แต่ว่าดีใจเพราะว่าเป็นแฟนมิตรแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ครั้งแรกครับ
อาจจะเป็นก้าวแรกที่เราอยากจะลองบินออกไปดูอีกสักรอบ
อยากบอกว่าสิ่งที่ผมจะให้คุณใน First Fan Meet ครั้งนี้

ก็คือ feedback ฝั่งไทยมันก็ระอุนิดหน่อย
ว่าอ้าวใช่เพราะตั้งแต่

ใช่ก็เลยรอก่อน

งานเดียวกันเจออีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะ
เจเจค่ะแต่ว่าเราตกใจนิดนึง

แมวควร เกือบเสียโฉมลูกอะฟังเสียงหน่อยค่ะ โอ้เอ็นดู หัวแตกครับอ่าผมอะ
ผมจะออกผมจะออกจากบ้านใช่ไหมครับแล้ว

ออกมาผมก็เลยเอาขาหนึ่งอะ เหยียบไว้
ยันไม่ได้เหยียบยันยันตรงประตูไว้

ตัวเอง ใช่ปิดชนตัวเอง ใช่ ตีหน้าตัวเอง ตีหน้าตัวเอง

ก็คือประตูผิด แตกเลยไหม ผมผม

หนึ่งก็บอกว่าสมควร
เดี๋ยวถ้าแผลหายแล้วค่อยไปให้หมอดูอีกทีครับ

พี่แจ๊คฉันขอแก้ข่าวให้แมวทวงความยุติธรรมให้แมวก่อน

คือเขาไปช่วยแมวอีกที
กันประตูไว้แล้วปรากฏว่าประตูกระแทกเข้า

รักน้องแมวธาตุแมวตัวจริงเลยเนาะ
นอกจากต้าเหนิงก็มีน้องแมวนี่แหละที่เขารัก

เจอแมวแล้วก็แพ้เจอผู้ชายแล้วก็แพ้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ